กู้ชีพครับ รถกู้ชีพรถฉุกเฉินพาผู้หญิงอายุแปดสิบหายใจติดขัดนะครับ
รีบพาส่งโรงพยาบาลครับพอมาถึงแยกเจ้าหน้าที่เขาได้รับวอลแล้วไง
เขาเปิดไฟเขียวให้ผ่านเปิดไฟเขียวให้ผ่านก็ซัดฟู้ไปสิครับ

เฮ้ย
พี่ขับออกมาอย่างนี้เลยเหรอ มาซ้ายสี่

โอ้โหขับออกมาเมื่อกี้มาดูทะเบียนน้ำแข็งมีสี่กับมีแปด
แต่ขับออกมานี่ไม่มีในทะเบียนเลย นะครับ ค่ะ

จับภาพนะฮะ รถเก๋งโตโยต้าสีเลือดหมู
เนี่ยมีสี่มีแปดจริงเออ ไม่ได้ดูเลยนี่แหละครับแล่นมาจากถนนราชพฤกษ์เลี้ยวซ้ายมาเกือบชนรถกู้ชีพเขาน่ะ แต่ขับมาได้ดูหรือเปล่าไม่รู้
ที่แล่นข้ามแยกตากศิลป์มานะครับ
มาจากถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์
ทั้งที่รถกู้ชีพนะครับได้สัญญาณไฟเขียว
แต่อีกฝ่ายก็เลี้ยวออกเลี้ยวออกแล้วก็ไม่ได้เอาเลนแรกนะ
โอ้โหออกขวามาเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เมื่อคืนที่ผ่านมานักข่าวไปหาคุณอมรินกงสำโลงเขาเป็นใคร
ทำไมต้องไปหาอายุยี่สิบสามปีนี่รูปหล่อนี่รูปหล่อ กู้ภัย กู้ภัยและเป็นคนขับรถ อ๋อ กู้ภัย
ไอ้กู้ชีพฉุกเฉินเมื่อกี้ เล่าบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวผมนี่ใจหายวาบเลย อ๋อ
ทำไมน้องเล่าบอกผมไม่ไปรับผู้ป่วยมาผู้หญิงอายุแปดสิบนะเธอหายใจติดขัด
หน้าอกก็ให้ออกซิเจนให้ออกซิเจนมันก็ต้องมีสายระโยงระยางหน่อยใช่ไหม
คุณผู้ชมแล้วก็รีบขับรถออกมาเลยมุ่งหน้าโรงพยาบาลตากศิลป์ก็เปิดไฟวับวาบ
เปิดเสียงไซเลนขอทางมาตลอด

เจ้าหน้าที่ก็เปิดไฟเขียวให้ผมใช่ไหม

ผมกับญาติของผู้ป่วยนั้นหน้าขม่ำ

แล้วสายออกซิเจนมันก็ถูกลากไปด้วยครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับรถตู้ฉุกเฉินเนี่ยครับ

เข้ารับรักษาได้อย่างทันทุกทีนะ
โอ้โหดีเบื้องต้นผู้ป่วยอาการปลอดภัย
แต่กู้ชีพวิงวอนเลยนะครับ

โอ้โหถ้าเจอรถฉุกเฉินแบบนี้